นำเสนอเลยละกันนางฟ้านักแข่ง
ทั้งสวยทั้งซิ่งคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะติดใจการใช้ความเร็วแล้วไม่ได้แบบว่าแว้นนะ
อันนี้ลงสนามแบบแข่งรถจริงจังคุณผู้ชมค่ะ
กันที่คนแรกกับสาวสวยคนนี้เรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าตัวจริงจ้ะ
ผลงานดีจนได้ขึ้นโพเดียมแรกในชีวิตนักแข่งเมื่อสองปีที่แล้ว

เธอนี่นะคะได้ร่วมลงแข่งอีกในปีนี้เริ่มสนามแรกเนี่ยสิ้นเดือนนี้คุณผู้ชม สามสิบ มิถุนายน
น้องบอกว่าตั้งใจจะทำหน้าที่ในฐานะนักแข่งให้ดีที่สุดค่ะ
พอมีโอกาสได้ลองขับมันแบบเหมือนการปลดปล่อย
ได้เทสรถแล้วก็สนุกอยากจะลงแข่งคุณผู้ชม
มันเหยียบไงความเร็วมันเหยียบสะใจแค่ไหนก็ได้

เมื่อได้โอกาสก็เลยทำอย่างเต็มที่นั่นเอง
แล้วสิ่งที่ได้จากการแข่งรถน้องบอกว่า
ไม่ได้มีความสนุกแฮปฟันเท่านั้นนะคะคุณพี่
บอกว่าได้ฝึกการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย
อย่างเช่นถ้าขับไปเนี่ยไอ้รถคันหน้ามันเกิดอุบัติเหตุทำไง

หรือถ้ารถของเรามีปัญหาเราจะทำยังไง
บอกว่าติดใจความเร็วแล้วก็การแก้ปัญหาแบบนี้ค่ะ
ส่วนบางคนถามว่าการแข่งความเร็วแบบนี้มันเกิดอุบัติเหตุได้นะ
กลัวไหมถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วเสียชงเสียโฉมอะไรขึ้นมา

ก็มีอุบัติเหตุบ่อยๆเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะค่ะเราก็เหมือนเหมือนชินกับการที่เราจะต้องแก้ปัญหาหน้างานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า โอ้ยระดับรถแข่งเขา safety ดีอยู่แล้วคุณ

เดียมไปเลยก็แล้วกันนะคะหนุ่มๆบอกเลยดูคลิปนี้ก็คิดก่อนแล้วกันนะจะจีบนิดนึง ใช่แต่หนุ่มๆเห็นน้องฝนในลุคนี้แล้วต้องร้องเพลงใจละลายละลายไปเลยนะคะ อะคนสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมพาดูกันหน่อยย้อนไปปี สองพัน ค่ะ
ซานินิพาพรบอกเลยนะคะว่าช่วงนั้นนี่คือดาวรุ่งของสนามเลยนะคะ
สำหรับสาวซานินะและสำหรับจุดเริ่มต้นที่เธอเปลี่ยนจากการจับไมค์มาจับพวงมาลัย
ก็เป็นเพราะว่าหลงไหลในกีฬามอเตอร์สปอร์ตอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนี่แหละ
พอมีโอกาสได้เป็นนักแข่งก็ทุ่มเทให้กับการแข่งแบบโอ้โหสุดพลังเลย
พอได้มาแข่งรถอะไรแบบนี้มันก็ลงไปแบบเต็มเลย
บอกว่าเสน่ห์ของการแข่งรถก็คือทำให้ได้ปลดปล่อยความเป็นตัวเองอย่างเต็มที่
คือที่ฉันแอบคิดภาพของซานินะว่าแบบขับไปวักไปในรถหรือเปล่า
คือปลดปล่อยตัวเองไงแล้วแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเธอได้ใช้ความเร็วในเทคนิคที่ถูกต้อง
และสถานที่ที่เหมาะสมอันนี้จริงนะคืออยู่เนี่ยจะไปขับรถเร็วแบบทางทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เพราะไม่ได้
อันตรายแค่ตัวเองแต่ไปทำก่อให้เกิดอันตรายกับคนอื่นด้วยนะคะนี่ก็เป็นทั้งสามสาวที่เรานำมา
ใครที่คิดจะซิ่งก็ซิ่งในสนามดีกว่า ซิ่งบนท้องถนนเดี๋ยวเกิดอันตรายขึ้นนะคุณผู้ชมนะ ถูกต้อง